ดูตัวเลขก่อนกันแล้วกันนะครับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
วันนี้จากการแถลงของศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เรามีทั้งหมด สามสิบสี่ รายนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็หายแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนั่นเท่ากับว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่คนที่หายมากกว่าคนที่ป่วยใหม่นะฮะ
นี่ห้าวันติดต่อกันแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้แต่ทางสบคบอกว่าอย่าเพิ่งประมาท
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจทุกอย่างยังต้องช่วยกันเหมือนเดิม
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ รายเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยสี่รายนะครับ
โดยเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสอง
ไปสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ที่มีอาชีพเสี่ยงหนึ่ง
แล้วก็ยังมีอีกสองนะครับที่ตอนนี้กำลังสอบสวนโรคหาแหล่งติดเชื้ออยู่
มีกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วต้องกักตัวในสถานที่ของรัฐอยู่หนึ่งด้วยนะครับ
คนนี้กลับมาจากอินโดนีเซียนะครับตอนนี้กักตัวอยู่ที่จังหวัดสตูน
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ที่รักษาหายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเท่ากับว่าตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตของเราเนี่ยรวมสี่สิบเอ็ดศพแล้วนะครับ
ตัวเลขสะสมในขณะนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยมีทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบสาม ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราย เสียชีวิตไป สี่สิบเอ็ด ศพนะครับ
นั่นเท่ากับว่ายังรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
นี่นะฮะถ้าดูตัวเลขเฉพาะวันนี้เนี่ย
เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สามสิบสี่รักษาหายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราได้กำไรหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะฮะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าการเพิ่มขึ้นของผู้รักษาหายนะฮะ
ทำให้ปัญหาเรื่องจำนวนเตียงมีทิศทางดีขึ้นนะครับ
แต่ทุกคนยังต้องช่วยกันรักษาสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะครับ
จะต้องเข้มงวดกวดขันกันต่อไปนะฮะ
มาตรการต่างที่เน้นย้ำกันมาตลอด
อย่างวันนี้วันครอบครัวท่านอยู่กับครอบครัวนะครับ
แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างนะฮะหรือว่าสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อในครอบครัว
นายแพทย์ทวีสิน กล่าวถึงมาตรการการช่วยเหลือคนไทยที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศ
แล้วก็ต้องเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ยนะครับ
วันนี้มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนนะครับจะเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
จะมาถึงไทยสามทุ่มนี่นะฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าต้องไปกักตัวในสถานที่ของรัฐตามมาตรการนะครับ
วันพรุ่งนี้มีคนไทยจากเกาหลีใต้จะเดินทางกลับมาถึงไทยอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคน
วันที่สิบหกเมษายนจะมีมาจากเมาดีฟนะฮะ
คนไทยจะกลับมาเจ็ดสิบคน
เมษายนมีคนไทยจะมาจากบังกลาเทศยี่สิบเจ็ดคน
ทั้งหมดต้องไปกักตัวในสถานที่ของรัฐเป็นเวลาสิบสี่วันนะฮะ
จะไปกักตัวที่บ้านไม่ได้แล้วนะฮะ
ซึ่งสบคบอกว่าลองนึกภาพดูนะครับ
คนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วถ้าไม่กักตัวในสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างเช่นผู้ที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซียก่อนหน้านี้เจ็ดสิบแปดคนเนี่ยนะฮะ
พอเอาไปกักตัวที่ศูนย์กักตัวเนี่ยนะครับ
มีผู้ป่วยตั้งแต่วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะ
คนจากอินโดนีเซียที่เข้ามานะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหกสิบเอ็ด
แล้วถ้าไม่กักตัวอยู่ในสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้ โอ้โหกลัวว่ามันจะกระจายไปมากขึ้น
ไปถึงบ้งถึงบ้านก็ไปติดคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือว่าเกิดออกจากบ้านอีกไปนู่นมานี่อีกเรียบร้อยเลยทีนี้
นี่นะครับเขาถึงต้องกักตัวนะฮะ ส่วนวันนี้ปกติวันอังคารจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่จะเลื่อนไปประชุมพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสมัยพิเศษว่าด้วยโรคโควิด สิบเก้า
การประชุมของผู้นำประเทศต่างๆในอาเซียน ผ่านระบบ video conference แบบนี้ฮะ ผู้นำอาเซียน สิบ ประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มือโควิดสิบเก้าแล้วก็ผลกระทบต่างที่จะเกิดขึ้น
ที่ประชุมวันนี้มีมติ เห็นชอบให้มีการรับรองปฏิญญาของการประชุมสุดยอดอาเซียน
ด้วยการสนับสนุนข้อเสนอของไทยในการจัดตั้งกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า
กองทุนนี้จะใช้ในการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับประเทศสมาชิกอาเซียน
แล้วก็สนับสนุนการวิจัยพัฒนายาแล้วก็วัคซีน
นี่นะฮะยากับวัคซีนตอนนี้เป็นสิ่งที่โอ้โหโลกใบนี้ต้องการที่สุด นะครับในการรักษาโควิด สิบเก้า ค่ะ
จากความร่วมมือของรัฐเอกชนและมหาวิทยาลัยให้กับทุกประเทศสมาชิกอาเซียน
เดี๋ยวจะส่งไปช่วยเหลือประเทศละหนึ่งหมื่นชุด
นี่นะฮะก็ช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้